คุณผู้ชมค่ะใครที่รอฟังผลงานเพลงใหม่ของแม่สุสุนารีแล้วแล้วก็
บอกเลยว่าตอนนี้สิ้นสุดการลอยคอ
ขอบคุณค่ะนะฮะแม่เขาปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ชื่อเพลงคุณผู้ชมฟังให้ดีนะดิฉันไม่ได้พูดผิดนะจ๊ะ
ชื่อเพลงว่าหมี่ขึ้นรา
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ
มีขึ้นรา มีขึ้นรา มีขึ้นรา มีขึ้นรา มีใครขึ้นลา
มิกเพลงได้แบบหมี่ขึ้นรา
นี่ปล่อยมานิดเดียวเองนะคุณผู้ชมชื่อเพลงว่าหมี่ขึ้นรา

ท่นเป็นเจ้าพ่อต้นฉบับเพลงแนวโคราชซิ่ง
จริงมันเป็นเพลงแนวแบบโจ๊ะแดนนะ
เต้นตามกันได้แบบไม่ต้องไปสนใจเนื้อเพลงมาก
และเพลงนี้หมี่ขึ้นราเนี่ยพี่สุนารีของเรานำมาร้องไว้
ไม่ได้ร้องเฉยอย่างเดียวมีท่อนแรปด้วยนะ
ร้องเองแรปเองไม่ต้องใช้สแตนอินเลย
แล้วก็งานนี้อย่างที่บอกไปร่วมงานกับคุณเอ๊บอร์ดแคสต์ค่ะ
ก็เป็นคนรีมิกดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์ผสมเข้าไปนะฮะ
อยากจะได้เสียงร้องแบบเอื้อนอีสานสไตล์พี่สุ
ผสมกับดนตรีสมัยใหม่ค่ะเดี๋ยวไปฟังท่อนแรปจากสุนารี เปิดคอมก็ต้องนั่งหน้าเคอะเฟซบุ๊กติ๊กต็อกก็ไม่เจอหน้าตา เงียบฉี่เพราะ
นาพบเป็นอึ่งอยู่ในบึงเดือนห้า หายหัวไปไหนก็ไม่เห็น ไม่น่าสร้างเวรก็ฉันดอกว่า
เป็นตายยังไงก็ไม่รู้ ถ้าหากยังอยู่ก็อีเมลส่งมา
ขึ้น สุด ยอด เออ ชอบชอบ

อย่าปล่อยให้เหงามากนะคะรีบทักไป